ขอนแก่นคราวนี้เป็นชายชาวต่างชาติมาที่ร้านนวดแล้วพนักงานอยู่ที่ร้านนวดคนเดียว
ชายชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหเขาสูงใหญ่นะเขาร่างกายกำยำ
ปรากฏว่าพยายามจะข่มขืนพนักงานนวดแล้วทำร้ายร่างกาย
จนเธอเนี่ยอาการสาหัสนั้นเลือดอาบเลยคุณ
หลังจากนั้นชายชาวต่างชาติคนนี้เขาออกจากร้านแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะนาทีหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
กล้องแม่หมุนอะ อืม อืมถ่ายไปเลย คุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยจริงๆมันมีทั้งก่อนแล้วก็หลังในการก่อเหตุ
อันนี้ตอนแรกที่ผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้เขาเดินเข้ามาในร้าน
เขาหายเข้าไปในร้านประมาณสักชั่วโมงนึงแล้วเขาก็เดินออกมาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หนีไปเลย
ทีนี้มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คือเห็นเพราะว่าเขานั่งอยู่ที่บริเวณแถวหน้าร้านนั่นน่ะ
เขาก็สังเกตพฤติกรรมของชายชาวต่างชาติคนนี้ด้วย
ประกอบกับที่ร้านมันมีอะไรแปลกคือมันมีเหมือนกับเป็นน้ำไหลออกมาจากข้างในร้าน
แล้วก็เป็นลักษณะที่น้ำเหมือนกับมีผสมเลือดด้วยอะทีนี้ก็เลยผิดสังเกตจุดนี้นั่นแหละ
แล้วพอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าหมอนวดโดนทำร้ายอยู่ข้างในอะค่ะอ่วมเลยนะคะ
ตอนที่ชายชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในร้านนวด แล้วในโพสต์เนี่ยนะเขาก็บอกด้วยบอกว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ทำร้ายแล้วก็พยายามข่มขืนพนักงานนวดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยไปที่ร้านนวดนี้ซึ่งเมื่อวานนะคะร้านนี้ปิดให้บริการนะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมาแล้วคนที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วก็เห็นเหตุการณ์ก่อนแล้วก็หลังที่ชายชาวต่างชาติคนนี้มาก่อเหตุเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกก็เห็นว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเข้าไปในร้านสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งออกมาแล้ว
หน้าเหมือนกับยิ้มยิ้มก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป แต่จุดที่มันผิดสังเกตคือน้ำอะมันไหลออกมาจากร้านไหลเจิ่งมาข้างหน้านะคุณผู้ชมผ่านตรงประตูด้านล่างอะแล้วก็มาถึงพื้นถนนหลังจากนั้นมันเป็นน้ำเหมือนกับผสมเลือดเลือดแดงๆออกมาอีกค่ะ คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยแบบ ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะร้านลืมปิดน้ำหรือเปล่าเครับ ครับ ปิดน้ำทิ้งไว้หรือเปล่ายังโทรไปแจ้งเจ้าของร้านอยู่เลยเจ้าของร้าน
เปิดกล้องวงจรปิดดูก็เจอภาพข้างในพังงะเลยอะเพราะว่าภาพตอนนั้นนะคะพนักงานนวดวัยสี่สิบห้าปีนอนเปลือยกายแล้วก็ชักเกร็งอยู่ในร้านโอ้ทีนี้ค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็พังประตูเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยเหลือแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็ไปเจอพอเข้าไปแล้วก็ไปเจอพนักงานได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเลือดท่วมอยู่ในร้านจริง
เดี๋ยวฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะจังหวะที่เข้าไปเห็นก็ต้องเร่งช่วยเหลือก่อนนะคะเพราะว่าเลือดอาบเลยตอนนั้นแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามเรื่องความคืบหน้าทางคดีกับทางด้านพันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะ ก็เปิดเผยบอกว่าคนเจ็บเนี่ย
คือนางสาวมนัสนันกลิ่นสุคลอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวลพบุรี
ซึ่งก็มาทำงานเป็นหมอนวดที่ร้านที่ขอนแก่นร้านนี้นี่แหละนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านด้วย
ทีนี้ ภาพจากกล้องวงจรปิดคือก็เห็นหมดแหละตอนที่ชาวต่างชาติก่อเหตุ

เป็นมอเตอร์ไซค์เหมือนกับมอเตอร์ไซค์วิบากคุณผู้ชม
สีแดงขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขี่หลบหนีไป
ทีนี้อาการของทางคนเจ็บนางสาวมนัสนันเนี่ยนะคะ
จากที่ดูอาการที่โรงพยาบาลตอนนี้ถือว่ารู้สึกตัวแล้วนะคะ
แต่ก็ยังให้การไม่ได้เพราะว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ก็ต้องมีการประสานให้แพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียด
เพื่อดูว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่านะคะ
เพื่อที่จะนำผลสรุปจากแพทย์นำมาใช้ประกอบสำนวนคดีด้วย
แล้วเดี๋ยวจะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับชายชาวต่างชาติคนนี้
ต้องโดนแน่ค่ะข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
คอปมาเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่ง
ทีนี้การออกหมายจับเนี่ยตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขาส่งภาพผู้ชายคนนี้
ให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองคือตมด้วย

เพราะว่าเดี๋ยวเกรงว่าจะหลบหนีออกนอกประเทศไปผ่านช่องทางต่าง
ก็ไปตรวจภาพวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายเนี่ย

ตามเส้นทางบอกว่ามีการเลี้ยวซ้ายไปตามถนนหลังเมือง
แต่ตอนนี้ยังไม่พบว่าเขาไปจอดตรงไหนไปพักอยู่ที่ไหน
รวมถึงตรวจสอบเรื่องของการเช่ารถจักรยานยนต์ตามร้านต่าง
ในเมืองขอนแก่นด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการตรวจสอบว่า
มีหญิงชาวไทยคนไหนที่มีสามีชาวต่างชาติลักษณะแบบนี้
แล้วพากันไปอยู่ที่ขอนแก่นเพื่อหาบ่อแสว่าคนร้ายคนนี้เป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน
ลูกชายก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่แม่จะมาทำงานที่ร้านนวดที่ขอนแก่นเนี่ยนะ
แม่เคยไปทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียเจ็ดปี
แล้วก็กลับมาเมื่อเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
คนที่ลงมือก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็เมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วลูกชายก็บอกว่าแม่เขาโทรมาว่าจะ ให้ช่วยดูหาเงินให้สามหมื่น เพื่อจะไป ลงทุนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเงินตัวนี้เนี่ยจะไปลงทุนอะไรส่วนลูกชายลงลงทุนด้วยแต่ลูกลูกลูกชายบอกว่าไม่ไม่มีเงินไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ลงทุนหรอกอ่าเราประสานไปที่ตมแล้วเนาะประสานตมเอาภาพอืมค่ะค่ะค่ะแล้วก็ ครับถ่ายให้ตม ดูเพื่อเพื่อประชาสัมพันธ์แจ้งแต่ละด่าน เนาะเพื่อ เพื่อติดตามตัว ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ติดไล่กล้องวงจรปิด

ตรวจสอบเกี่ยวกับรถรถที่ผู้ก่อเหตุนำมาใช้
ว่ามาจากญาติหรือมาจากยืมมาจากเช่าอะไรจากจุดไหน
อันนี้ก็ผู้กำกับสภเมืองขอนแก่นเนี่ยนะคะก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา

ลูกเล่าให้ฟังนะว่าทางตำรวจเขาเปิดภาพในร้าน

สิ่งที่ลูกเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดคือ
ต่างชาติคนนี้ทำร้ายแม่
แล้วสภาพแม่นี่คือเลือดเต็มไปหมดแล้วนะ
หลังจากที่ชาวต่างชาติคนนี้เขาออกไป

พยายามกระเสือกกระสนเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วเอาน้ำมาล้างคราบเลือดคุณ
ทีนี้คือจังหวะนั้นอาจจะแบบอาจจะสลบหมดสติไปแล้วค่ะ
น้ำในห้องน้ำมันก็เลยไหลออกมาข้างนอก

ลูกบอกว่าเห็นภาพแบบนี้ก็รับไม่ได้ที่แม่

ทีนี้หลังจากนี้ตำรวจจะสืบสวนหาตัวคนร้ายราย
คดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคะ ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ใช่ครับคุณผู้ชมที่อยู่ที่ขอนแก่นเห็นภาพนี้แล้ว ถ้าเกิดว่ารู้เบาะแสของผู้ชายในภาพ ก็ไปแจ้งตำรวจได้เพื่อ ให้จับกุม่ มาดำเนินคดีนะครับ ค่ะ ใช